อีกหนึ่งเรื่องเป็นอุทาหรณ์สำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่ต้องแบกอุปกรณ์ฉีดยาฆ่าหญ้า
ซึ่งมันผสมกับพาราคอตนะฮะไปฉีดแล้วถังมันรั่วคุณผู้ชม
สารเคมีมันหยดใส่หลังใส่ก้นเจ็ดวันต้องเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานครับ
เหตุการณ์นี้คุณหมอมาโพสต์นะมันน่ากลัวมากคุณผู้ชม
หญิงนัฐกาลชื่นชมเป็นแพทย์อายุรกรรมและโรคติดเชื้อ
โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมภาพของคนไข้เป็นผู้ชายที่มาโรงพยาบาล
มีอาการอ่อนเพลียตาเหลืองหายใจเหนื่อยมีแผลที่ก้นเจ็บปวดจนใส่กางเกงไม่ได้

มันเกิดขึ้นเจ็ดวันก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
เขาได้มีการผสมยาค่าย่าใส่ถัง
ซึ่งในยาค่าย่ามันก็จะมีพาราคอตนะฮะ

มันรั่วเสร็จปุ๊บยาค่าย่ามันก็เลย

คนไข้รายนี้เสียชีวิต
มีอาการหอบลึกออกซิเจนต่ำ

มันเจ็บปวดมากคุณหมอทำได้เพียงแค่
ฉีดมอร์ฟินให้เพื่อแก้

คุณหมอบอกว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกที่ต้อง

คิดไม่ได้ว่าทำไมเมืองไทยมีเคสแบบนี้
บ่อยมากคุณผู้ชมเชื่อไหมแต่ละปีนั้น
มีผู้เสียชีวิตจากเคสแบบนี้
รายรอดมาได้เพียง๑๒

อยากจะให้คนที่เกี่ยวข้องคำนึง
ถึงการมีอยู่ของยาค่าย่า

เพราะคุณหมอเป็นหมอมาสิบห้าปี

จากพิษของพาราคอตเนี่ยนับไม่ถ้วน

คิดว่าเมื่อไหร่สารเหล่านี้จะหมดไป
จากชีวิตของคนไข้สักที